คุณผู้ชมคะคดีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่ถูกฆ่ารัดคอจนเสียชีวิตที่พิษณุโลกนะคะ
เมืองต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะพยายามข่มขืนน้อง
แต่น้องต่อสู้ขัดขืนคนร้ายก็เลยก่อเหตุรัดคอน้องแล้วก็น้องเขาเสียชีวิต
ตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ภายในบ้านป่าบงหมู่แปดตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะคะ
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสภายในบ้านพักแล้วก็ไปเสียชีวิต
ขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย
จากการสอบสวนก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก

ตั้งแต่เช้าน้องเขาก็นอนดูทีวีอยู่ในบ้านตามลำพัง
หลังจากนั้นน้าสาวโทรศัพท์ให้ไปหาหลานแต่ก็ไม่รับสาย
น้าสาวก็เอ๊ะสงสัยทำไมโทรไปไม่รับสายเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
น้าสาวก็เลยไปหาที่บ้านค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านน้องคนนี้นอนหมดสติอยู่
สภาพก็คือเสื้อเปิดขึ้นจนเห็นสดือไม่สวมกางเกง
มีรอยช้ำที่บริเวณลำคอ ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่น้องก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณหมอตรวจเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
พันธุ์ตำรวจเอกนิคมสภาพพรรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกก็สันนิษฐานว่า
คนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนบ้าน
ที่ตอนนี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังเกิดเหตุ
คนร้ายน่าจะพยายามเข้าไปปลุกปล้ำถอดกางเกง
แล้วน้องเขาน่าจะต่อสู้ขัดขืนจนสุดท้ายถูกบีบคอ
หรือใช้อุปกรณ์รัดคอจนหมดสติ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปไม่ทันได้ข่มขืนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจได้สั่งให้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรนครไทย
ร่วมกับกลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
เร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยคาดว่าหลบหนีไปบนเขาด้านหลังหมู่บ้าน
ตำรวจมั่นใจตำรวจบอกว่าขอเจ็ดวันจับคนร้ายได้แน่
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้แน่นอน